เสาร์ที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
มีอุบัติเหตุรถบัตรรับส่งพนักงาน
ของบริษัทแห่งหนึ่งพลิกคว่ำที่ปากซอยคลองหลวงห้าสิบ
ถนนผนโยธินขาเข้านะฮะที่ปฐุมธานี
ทีนี้เหตุการณ์ที่ตามมาก็คือคนขับรถบัตรเนี่ย

แล้วก็ถูกบอกว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจนรถพลิกคว่ำ

จอดก็เลยจุดมั่ง

โอ้โหเขาก็ถึงขั้นบางคนบอกว่า

แต่เขาก็ไม่ยอมก็จะไปส่งให้ถึงบริษัท

แต่วันนี้เนี่ยปรากฏว่า
มีผลการตรวจสอบของแพทย์
ที่ให้การรักษาคนขับรถบัตรคันนี้

แพทย์ระบุว่า

มีอาการเลือดออกในโพรงสมอง

ทำให้ลูกชายของคนขับรถบัตรได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
เพราะว่าพ่อของเขานั้นไม่ได้เมาแล้วขับ
พ่อของเขามีอาการเลือดออกในโพรงสมอง
จนนำมาซึ่งการเกิดอุบัติเหตุรถบัสที่ขับมาพลิกคว่ำ
เขาก็เลยบอกว่าแล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
โดยเฉพาะคนที่เข้ามาทำร้ายร่างกายพ่อของเขาตอนเกิดเหตุ

คือเหมือนตอนแรกก็โทษคนขับรถบัสไง
เมาหรือเปล่าเป็นต้นเหตุให้รถคว่ำ

สายไปสายมาขับก็เลยจุดมั่งอะไรมั่ง
แต่ความจริงแล้วเขาบอกว่าพ่อของเขาที่มันเป็นอย่างนั้น
เพราะว่ามันมีอาการเรื่องของเลือดออกในโพรงสมอง
ไม่ได้เมาแล้วขับเนี่ยนะครับ

ก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปดูจุดเกิดเหตุอีกทีหนึ่งพบว่า
บริเวณขอบปูนกั้นเกาะกลางถนน
ยังมีร่องรอยถูกเฉียวชนอยู่นะครับ
แล้วตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปฝนตกฮะก็

แต่ก็ไปสอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเช้าวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
มีอุบัติเหตุรถบัตรรับส่งพนักงานพลิกคว่ำ

พบว่ามีคนเจ็บเยอะเลยนะฮะ
กว่าคนนะฮะแต่รวมยอดแล้วสามสิบเอ็ดคนนะครับ
หลังเกิดเหตุมีชาวบ้านไปช่วยเหลือนะครับ
แล้วพนักงานที่สอบถามกันเนี่ย
พบว่าบอกว่าคนขับรถบัตร

ขับรถเลยจุดรับพนักงาน

แต่คนขับก็ไม่ยอมแล้วก็มาคว่ำ
แล้วพอคว่ำก็เลยถูกรุมซ้อม

มีคนรุมทำร้ายคนขับรถบัตร
แต่ไม่ใช่ชาวบ้านในพื้นที่นะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยดูกันหน่อย
เพราะว่านอกจากมีอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำแล้ว

ว่ามีใครบ้างที่ไปรุมทำร้ายเขา
ก็พบว่ามีคนที่ชี้บอกว่า
มีชายใส่เสื้อสีเทาอยู่หนึ่งคน
มาดูแล้วครั้งหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรเพราะว่าเขากำลัง
เอาคนโชเฟอร์ขับรถออกมาใช่ไหม

บอกว่าออกมาได้แล้วเจอเจอรุมเหมือนกันแหละ

แต่แต่ญาติอยู่ซอยนู้นเขาเห็นอยู่

ทำไมเขาถึงต้องรุมทำร้ายครับ
ทีนี้ก็ป้านิก็สั่งบอกว่า

ตำรวจเจ้าหน้าที่มีให้เขาดำเนินตามกฎหมาย

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ถามเขาก็ไม่ตอบรับว่าเจ็บตรงไหน
แกก็นอนหลับตาไม่รู้สึกไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกแต่ตอบไม่ได้
แต่คนท้องที่ เขาก็ดำเนินการแบบอำนวยความสะดวกจิตอาสาไงระบายรถไปข้างนอกไง
แต่เขาก็ชี้อยู่นะว่าคนใส่เสื้อสีเทาแต่รู้แหละเพราะว่าป้าเป็นคนกำเนิดตรงนี้เลย

คนใส่เสื้อสีเทา เป็นผู้ชายลักษณะยังไงครับ ใช่ค่ะ
ลักษณะก็จะออกแบบ จีนหน่อยขาว
แต่เขาเขาใส่เสื้อยืดธรรมดานี่แหละมีแจ็คเก็ตคุมอีกทีหนึ่ง
นี่ไงก็เหมือนที่คุณป้าที่เป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอก
พอเกิดเหตุแล้วก็นอนตอบอะไรไม่ได้
คือแบบไม่รู้เรื่องตำรวจถามก็ยังตอบไม่ได้
ซึ่งลูกชายก็บอกว่าก็นี่ไงก็มีหลักฐานเป็นใบรับรองแพทย์เนี่ย
ระบุว่าพ่อของเขาเลือดออกในโพรงสมองไง
ตอนนี้ต้องรับการผ่าตัดพ่อเขาถึงตอบอะไรไม่ได้ถึงพูดอะไรไม่ได้
แต่ตอนแรกก็ไปคือกันว่าเมาแล้วขับ
แต่ต่อให้จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปรุมซ้อมเขาไง
แล้วชาวบ้านบอกว่าไอ้คนที่ซ้อมไม่ใช่พนักงานด้วยนะ

ผสมโรงเขาอย่างนี้พอเกิดเหตุนะครับ
พันธุ์ตำรวจตรีศรีโรธแนบเนียนสารวัตรสอบสวนสพคลองหลวงบอกว่า
เรื่องต้นแพทย์บอกว่าคนขับมีอาการเลือดออกในโพรงสมอง
แต่ก็ยังระบุไม่ได้ว่าเลือดที่ออกในโพรงสมองเนี่ย
ออกก่อนเกิดอุบัติเหตุหรือขณะขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุ
หรือหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ตอนนี้กำลังรอการยืนยันจากแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ส่วนผลการตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดของคนขับรถบัตรตอนนี้ก็กำลังรอผลเช่นกัน
ขณะนี้ตำรวจได้สอบปากคำผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เจ้าของรถบัตรรวมทั้งภรรยาของคนขับรถบัตรไปแล้วนะครับ
โดยเจ้าของรถบัสนั้นบอกว่าแล้วก็ภรรยานะครับให้การบอกว่า
ทราบมาก่อนเหมือนกันว่าคนขับรถบัสนั้นมีภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหรือว่าเลือดออกในโพรง
สมองมาก่อน ภรรยาให้ข้อมูลว่าปกติแล้วสามีก็แข็งแรงดีแล้วคุณหมอ ก็เพิ่งมาตรวจพบ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนี่แหละ นายจ้างกับภรรยาเนี่ยก็คือให้การว่าไม่ได้ทราบมาก่อนว่าเป็นโรคนี้เพียงแต่ว่าคุณหมอที่ทำการรักษาเนี่ยเพิ่งจะมาตรวจพบหลังจากเกิดเหตุเหมือนกันก็คือคนขับเนี่ย

เป็นโรคภัยไข้เจ็บมีโรคอะไรเล็ก

ตามที่หมอเขาให้การว่าอย่างนั้นนะ
ก็คืออาจจะเป็นก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นก็ได้เอง
ในส่วนตรงนี้ผมอย่างที่ผมบอกว่าต้องรอเอกสาร
การตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดที่

ก็ รอผ่าตัดอยู่ตอนนี้